เพราะว่าแหม่เป็นสองคนที่ประชาชนคนไทยก็คิดถึง
คุณชูวิทย์กับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะคะ

ขอคำแนะนำขอความรู้หน่อยในฐานะรุ่นพี่ในวงการ
ก่อนที่คุณชุวิตเนี่ยจะมาทำรายการชุวิตตีแสกหน้า
จันทร์ที่ สามสิบ มกราคมนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ใครพลาดเมื่อวานนี้ให้ไปดูบางช่วงบางตอนพร้อมกันค่ะ
ผมไม่ชอบอะไรที่มันไม่ดูไงชอบอะไรที่มันมันมันชอบอะไรที่มันมันแบบ action อะไม่ใช่เป็นชูวิทย์ คุยกัน นะแล้วผมก็ไม่ใช่นักข่าวมืออาชีพที่จะไปคุยข่าวไปแคะข่าว
ไปผมคิดว่ารายการตีแสกหน้าเนี่ย

ก็คือจะวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็อาจจะเล่าจากประสบการณ์ แล้วว่ามี เอ่อเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

เนี่ยที่นั่งคุยอยู่กับผมเนี่ยท่าทีสบายๆ
เวลาออกทีวี จริงทำไมต้องหน้านิ้วคิ้วขมวด
มันต้องเป็นประเด็นสิมันต้องเป็นเรื่องสิ

หรือยังไงคุณชูวิทย์ต้องอยู่วันหนึ่งครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมง

มันไม่ไหว มันไม่ไหวทุกวันนะ แล้วคุณจะเอาได้ยังไงทุกวันได้นิวคิดก็หมดทุกวัน แล้ว คนดูก็ไม่เครียดตายเหรอ อ้าวก็ก็นั่น น่ะสินั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ก็ต้องเอาเรื่องสบายๆมาคุยกันบ้างสิ เออ อย่างเช่นเอาวันนี้ เออ
คุยดูซิวันวันพุธเป็นการออกกำลังกายทำไมต้องออกกำลังกายวันพุธอยากจะให้ไปออกเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่าด้วยซ้ำ ถูกไหมล่ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่าแต่ลีลาไม่ต้องดูอย่างนั้นตลอดเวลา ทำไม่ดู
ยกเว้นเรื่องที่ต้องตี เออเนี่ยเอาพูดถูกพวกคุณเชิญผมไปทุกครั้งมีแต่เรื่อง ไม่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะเรื่องบ่อนการพนันเรื่องคอร์รัปชัน

นี่แล้วจะไปคุยกันแบบหัวเราะตลกได้ยังไงเดี๋ยวคนเขาก็ว่าเอาไอ้นี่มันไม่เอาจริงเว้ย

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าไปใส่ความเห็นตัวเองที่เยอะเกินไป

เพราะบางคนก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมนะ
แต่ว่าผมก็จะเอาความรู้ความประสบการณ์ของผม

บางคนก็อาจจะต้องช่วยผมแหละส่งข้อมูลมาให้ผม
ชูวิทย์เป็นมาเฟียไหม
บางคนคิดในแง่ร้ายนะคิดในแง่ร้ายนะโอ้โหต่อไปตำรวจต้องมาสู้
ต้องมาจ่ายตังค์ชูวิทย์มาให้แฉ อย่าเอาผมไป
สถานบริการ เอามาจ่ายตังค์ชูวิทย์ อันนี้ อันนี้แหละ

อันนี้ เกิดมีใครไปบอกให้ชูวิทย์ให้มาเก็บตังค์ นี่แหละที่สำคัญ
นี่สิวันที่ผมจะบอกวันจันทร์เนี่ยผมต้องพูดก่อนเลย
สื่อบางคนเนี่ยนะบางคนมาบอกผมบอกว่าเป็นสื่อแล้วเดี๋ยวไปหาช่องทาง
มาหากินไปเรียกร้องไปฆ่าคุ้มครองไปอ้างไปขู่ไปเข็นเขา
ไปเรียกเก็บเงินไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าคนอย่างผมไม่มี
ผมมีพอแล้วนะวันนี้ผมอยากมาทำให้ผมไม่ได้มาทำกิน
เอางี้ใครไปอ้างคุณเนี่ยให้ถ่ายคลิปหรือแอบถ่ายมาเป็นหลักฐานให้คุณได้ไหม
รีบ รีบถ่ายมาเลยเรื่องนี้ต้องถ่ายมา กล้าไหมกล้าไหม อ่า
เรื่องนี้ต้องช่วยกัน แต่ถ้าเขาไม่กล้าส่งให้คุณว่ากลัวเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
ส่งมาผ่านผมแล้วผมเอาให้คุณได้ไหม มาเลยส่งไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ
เอาใครไปใครไปตบทรัพย์ ทุกที่จะไปตบทรัพย์จะไปเรียกเงิน
จะไปเรียกร้องจะไปอ้างมีพวกอ้างนี่นะคุณมาอ้างว่าประเภทว่าเอ้ยนี่ชูวิทย์ให้มาดูนะ
ชูวิทย์จะให้มาทำข่าวนะอันนี้สำคัญผมเคยโดนมาแล้วไม่ใช่อะไร ทำไมไม่ เงียบ
มีสมัยก่อนผมทำอาบอบนวดนะไม่มีได้ไง อ้าวบางคนก็มาขู่ไงบอกเฮ้ยเดี๋ยวรู้จักนะเดี๋ยวเคลียร์ให้นะเดี๋ยวก็จะมาทำข่าวนะอย่างนั้นอย่างนี้คือคุณเข้าใจไหมความเป็นจริงมันไม่มีหรอกมันมีคนหากิน มันมีคนหากินมีคนหากินว่าเอ๊ะ เป็นยังไงเป็นยังไง ไม่มีจริง
เดี๋ยวให้รู้จักกับชูวิทย์นะ อ่าเดี๋ยวเป็นทีมงานชูวิทย์นะ อ่าใช่ไหมเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว จะ เก็บเรื่อง เกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่แล้ว อ่า อ่า อ่าคุณเชื่อ ไหมว่ามัน มันเกิดขึ้นแน่
ผมไม่เคยเรียกแบบนี้ แล้วนิสัยผมไม่มี ถือเป็นคำมั่นสัญญาเลยก็ว่าได้นะ คือหลายคนเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
ก็คือยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะมาในรูปแบบไหนเป็นยังไง
ภาพของคุณชุวิตที่เป็นสื่อไม่ต้องนึกค่ะสามสิบมกราคมนี้
รอดูพร้อมกันทั่วประเทศไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
มาให้ดูให้พิสูจน์กันทางหน้าจอนี่แหละ

ทุกวันหรือไม่ทุกวันหรือจะปรับอารมณ์ยังไงบ้าง
คุณผู้ชมต้องดูต่อเนื่องทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ